เบรกนี้ค่ะมาที่ข่าวบุญกันบ้างดีกว่า
ชอบอ่านข่าวแบบนี้พออ่านเสร็จแล้วรู้สึกแล้วได้บุญ

หนุ่มอีสานค่ะอย่างก้อยห้วยไร่นะคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็มีโอกาสไปเยี่ยมพระนดอุดมนะคะ

กล้องห้วยไร่เออไปกับถาคณิต
เออนะคะแล้วก็น้องเบลก็ไปกับภรรยาเขานั่นแหละนะคะ
แล้วก็ได้โพสต์ภาพนี้เอาไว้ค่ะหนุ่มกล้อง
แล้วก็ภรรยาเนี่ยได้ใส่เสื้อผ้าสีขาวค่ะ
นั่งกับพื้นยกมือพนมไหว้นี่แหละพระโน้ตอุดม

พระโน้ตค่ะบวชที่เชียงรายนะมาประมาณเจ็ดเดือนแล้วคุณผู้ชม
ปีเหมือนกันนะนานมากค่ะซึ่งในคอมเมนต์เนี่ยก็มีแฟนเข้ามาอนุโมทนาสาธุกันมากมายเลย
รวมไปถึงเพื่อนพ้องศิลปินก็เข้ามาสาธุรับบุญกันเพียบเลย
มีทั้งครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะคุณนุ๊กธนดลค่ะ
แคนดี้รากแก่นค่ะรวมไปถึงพี่บอยท่าพระจันทร์
เออคนนี้แหละเซียนพระชื่อดังคนนี้ทีเด็ดเลยนะเขาเข้ามาคอมเมนต์
ขอให้หลวงพี่โน๊ตเนี่ยรับหนุ่มก้องห้วยไร่เนี่ยไปบวชด้วยอีกคนนึง
เออนะคะหนุ่มกล้องเนี่ยก็รีบเข้ามาตอบกลับเลยนะคะว่า
หลวงพี่โน๊ตท่านบอกผมแล้วครับว่าอย่าทำให้วัดคลึกคืนเลย
วัดเนี่ยชอบความสงบเออนะคะ
ไม่ใช่ไงกล้องห้วยไร่เขาเป็นคนที่แบบสนุกสนานไง
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะนักร้องหนุ่มสิงโตนำโชคแล้วก็พี่ปามี่
หลายคนได้เห็นภาพกันแล้วเดินทางไปหาพระโน้ตมาก่อนแล้วนะคะ
นี่ภาพนี้เลยแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยค่ะ
เราเองเนี่ยก็ขอร่วมอนุโมทนานะคะกับการบวชครั้งนี้ของพระโน้ตด้วยนะคะ
ข่าวนี้ก็ทำให้เราจิตใจผ่องแพ่วสดใสนะคะ